การพัฒนาด้านสาธารณสุขของประเทศลาวได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายนะครับ
โดยไทยก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์
เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตของมารดาจากการคลอดบุตร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรามีโอกาสในการเดินทางร่วมคณะกับกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ
เพื่อสังเกตการณ์ในโครงการนี้ ติดตามจากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขครับ
เสียงที่ได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงหัวใจของเด็กทารกที่อยู่ในคันมารดา
ดังขึ้นจากภายในห้องตรวจคันในโรงพยาบาลแขวงเชียงขวาง
โรงพยาบาลขนาด หนึ่งร้อย เตียง ประจำแขวงซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของประเทศลาว
ติดกับชายแดนประเทศเวียดนาม
คุณแม่ที่นี่ได้รับการดูแลโดยทีมแพทย์และพยาบาล
ซึ่งพวกเธอถูกสอนทักษะการพดุงคันมาอีกทอดหนึ่ง
จากครูคลินิกและพยาบาลที่เข้ารับการอบรม
ในโครงการความร่วมมือไตรภาคีระหว่างไทย ลาว
โดยเมื่อปีที่แล้วทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เดินทางไปถ่ายทำการอบรมนี้
ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น ซึ่งดูแลโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยมีอาจารย์สมจิตเมืองพินและคณาจารย์คน
ผู้ดูแลเจ้าหน้าที่จากลาวอย่างใกล้ชิด ผ่านไปหนึ่งปีอาจารย์สมจิตได้เดินทางไปเยี่ยมลูกศิษย์พร้อมๆกับการตรวจสิ่งที่นักเรียนของเธอนำไปปรับใช้จริง
จากการไปศึกษาเรียนรู้ที่ประเทศไทย
อาจารย์สมจิตบอกว่าเธอรู้สึกภูมิใจ
ที่ได้ถ่ายทอดความรู้และปลูกฝัง
ความเป็นครูถ่ายทอดวิชาการพดุงคัน
ให้กับสิทธิ์ที่ประเทศลาว
มันคุ้มค่านะหกเดือนที่เขาไปอยู่กับเรา
อะไรเนี่ยแล้วเราก็ยิ่งเขาบอกว่าเขาเห็นแบบอย่างของพวกเราที่
การเป็นครูไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนอย่างเดียว
ไม่ได้สอนทฤษฎีอย่างเดียวต้องสอนที่คลินิก
แล้วการเป็นครูที่คลินิก

เรื่องของการสอนคนอื่นด้วยเพราะว่าจะได้ช่วยกันทำงาน
เรารู้สึกว่าโอ้ไม่ไม่เสียแรงที่เราที่เราทำเต็มที่อันนี้จากใจจริงเลย

พรเพชรพันธวงศ์แพทย์และครูคลินิก
ประจำโรงพยาบาลแขวงเชียงขวาง
ซึ่งเขารับการอบรมในโครงการนี้เมื่อปีก่อนบอกว่า
ความรู้ที่ได้รับเป็นประโยชน์อย่างมาก
ต่อการพัฒนาระบบสาธารณสุข
อันดับแรกๆก็คือการเรียนการสอน
เรียนการส่วนตัวนักศึกษาของเรา
แล้วก็เป็นประโยชน์หลาย
เพราะว่าทั้งที่ผ่านมา
การเรียนการสอนก็บ่เคยได้ใช้มาก่อน
หลังจากที่ว่าไปอบรมมาก็มีจุดดีหลายอย่าง
ก็คือได้มาสอนนักศึกษาอยู่ในห้องหมอ
ยกตัวอย่างคือการนำเสนอ

คุณสุพัตราศรีไมตรีพิทักษ์
อธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ

รู้สึกพอใจกับผลที่ออกมา
ก็มีความพอใจค่ะ เพราะว่า
เราเนี่ยได้นำเอาอย่างที่ได้กล่าวมาคือ

ซึ่งได้รับมาตรฐานนะคะสากล
เข้าไปพัฒนา องค์ความรู้
ตั้งแต่องค์ความรู้ด้านพื้นฐานนะคะ
วิธีปฏิบัติแล้วก็มีการพัฒนาหลักสูตร
ที่เขาจะสามารถไป อบรมต่อ
ให้กับบุคลากรของเขาเองได้ด้วย
ในพิธีปิดโครงการที่จัดขึ้นที่ประเทศลาว

เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีว่า
ผลักดันให้มีบุคลากรทางการแพทย์
ที่มีทักษะด้านการพดุงคัน
ถือเป็นเรื่องสำคัญทั้งกับแม่และเด็กที่เกิดใหม่ So there are still babies born without a midwife who is helping them to, to come to the world. And we think to have a quality midwife uh, that helps a lot of having a healthy baby and a healthy mother. And because a midwife can deal with complications, she knows exactly how to bring a baby to the world, how to work with a mother.

ให้กับเจ้าหน้าที่พดุงคันของลาว

เพราะแม้ว่าอัตราการเสียชีวิตของมันดา

จะลดลงจาก สามร้อยห้าสิบเจ็ด คน

ต่อการเกิดมีชีพ หนึ่งแสนคน

แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในอัตราที่สูง
โดยสูงกว่าเป้าหมายที่มีการตั้งเอาไว้ว่า

อัตราการเสียชีวิตของมารดา
จะต้องน้อยกว่า เจ็ดสิบ คน
ต่อการเกิดมีชีพ หนึ่งแสนคน
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน